พาคุณผู้ชมไปที่ชนบุรีโอ้โหมีเหตุกลหนที่หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ
มีสุนัขจรจัดสองตัวเข้าไปกัดเด็กนักเรียนจนได้รับบาดเจ็บไปหกคน
แล้วก็วิ่งมากัดคนที่อยู่ด้านหน้าโรงเรียนนะคะชาวบ้านก็ได้รับบาดเจ็บไปอีกนะคะ
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปช่วยกันจับสุนัขจรจัดทั้งสองตัวนี้
จับได้แค่หนึ่งอีกตัวหนึ่งเนี่ยวิ่งหนีหายไปก็ใช้แบบ ลูกดอกยาสลบอะยิงใส่สุนัขจรจัดนะคะ พี่ต้องอุ้มพี่ต้องอุ้มมาพี่ต้องอุ้มมาเก็บ
นี่ค่ะนี่สลบนะคะ ถูกลูกดอกยาสลบไปนี่หนึ่งในสองตัว ที่ไปไล่กัดเด็กนักเรียนและชาวบ้านจนเขาได้รับบาดเจ็บนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะเจ้าหน้าที่ก็ไปช่วยจับสุนัขนะคะ
แล้วก็ต้องไปตรวจหาเชื้อพิสุนักบ้าด้วย

คือกู้ภัยได้รับแจ้งว่ามีเด็กนักเรียนจากโรงเรียนชุมชนวัดหนองค้อตำบลหนองขาม
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีหกคนค่ะถูกนำส่งโรงพยาบาล
เพราะว่าถูกสุนัขจรจัดไล่กัดนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเอ็ดโมงวันนี้ค่ะ

บางคนสาหัสเลยค่ะเพราะว่ากัดเข้าหน้าเข้าใต้ตาอย่างนี้ค่ะ
ต้องอุ้มต้องนั่งรถเข็นกันเข้าโรงพยาบาลนะคะ
มันจะไล่กัดให้ขนาดนี้หลายคนขนาดนี้ มันมากันสองตัวมันมาเป็นคู่
น้องที่ถูกสุนัขกัดเนี่ยนะคะมีหกคนนะคะ
เด็กชายพัชรพลกฤษถูกกัดขาขวา
เด็กชายธนนันถูกกัดที่ใต้ตาขวา
เด็กชายพักคินัยเด็กชายบุญนามถูกกัดตามแขนตามขาค่ะ
มีเด็กผู้หญิงด้วยค่ะเด็กหญิงกระมวลสิริชนะพล
ถูกกัดที่ข้อมือด้านขวาและมีชาวบ้านที่เขาเดินผ่านหน้าโรงเรียน
ก็โดนกัดไปอีกสามคน รวมแล้วเก้าคนนะคะครับ
เด็กเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าก็กำลังเดินไปที่ร้านค้าสหกร
สุนัขจรจัดมันวิ่งมาแล้วมากัดเลย โอ้นี่ชาวบ้านโดนนี่ชาวบ้าน
ใช่ค่ะแล้วก็หูยกัดแบบมาลุมมาตุ้มอะทุกคนตกใจนะ
เด็กยืนยันนะคะว่าไม่ได้มีใครไปแกล้งสุนัขนะ
นี่น้องคนนี้ เนี่ยอย่างที่บอกว่าเจ็บหนักเลยค่ะ
อยู่ดีมันวิ่งเข้าไปแล้วมันกัดกระโดดเข้าหน้า
เด็กตัวเล็กไงสุนัขก็กระโดดเข้าไปงับที่ใต้ตาอย่างเงี้ยค่ะ ครับ

โถนี่ไง ใช่บอกเจ็บมากก็ยืนยันว่าเด็กๆไม่ได้มีใครไป สงสาร
ยุ่งไปแกล้งสุนัขเลยนะคะ คุณครูสายชนช้างโรดครูพละ ครับ
โรงเรียนชุมชนวัดหนองค้อบอกว่าครูอยู่ในเหตุการณ์พอดี
กำลังดูแลความเรียบร้อยที่ประตูทางเข้าออกเด็กนักเรียนหญิงที่โดนกัดคนแรก
ถือแก้วน้ำในมือด้านขวาพอเดินผ่านสุนัข สุนัขเหมือนกับวิ่งเข้าไปหลบฝนในโรงเรียน
สุนัขก็แบบกัดงับที่มือเด็กเลยอะที่เขาถือแก้วอยู่อะค่ะครับ
คุณครูบอกว่าพยายามจะไล่สุนัขนะคะสุนัขก็วิ่งไปในโรงเรียนต่อ
จนไปถึงโรงอาหารอะกัดเด็กไปอีกห้าคนอืม
อืม สัปดาห์ที่แล้วนะคะสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผอ.
เปลี่ยนตามจุดนู้นจุดนี้สิบหกคน ไอ้ตัวที่กัดเด็กคือตัวนี้นะฮะ
ใช่ค่ะมันสลบไปแล้วที่ให้ดูภาพที่โดนยิงลูกดอกยาสลบอะค่ะ

ใช่ปัญหาคือคนชอบเอาสุนัขไปปล่อย

ครูสายชนบอกว่าก็โดนสุนัขตัวเดียวกันเนี่ย
ตัวนี้โดนกัดเหมือนกันสัปดาห์ก่อน

แล้วเด็กมันก็วิ่งมันเดินไป

พอเด็กยกยกแก้วขึ้นมาเหมือนจะจะตีเขาอะ

ยิงเรากลับไปเนี่ยยิงเราออกไปอย่างเงี้ย

ไม่มีอะไรกินมันก็เข้ามาโรงเรียน
ทีมข่าวไปคุยกับคนที่อยู่แถวนั้นนะคะ

เขาก็บอกว่ามีคนเอาสุนัขไปปล่อยเยอะจริง

นี่คือพวกที่อยู่แถวนั้นหมดเลยนะฮะ ใช่ใช่
แต่ไม่ได้กัดเด็กตัวนี้พวกนี้ไม่ใช่นะ

มีคนไปปล่อยไว้สักพักนึงแล้วค่ะ

ตัวที่ไปกัดเด็กกับชาวบ้านล่าสุดเนี่ยนะ

แล้วหน้าโรงเรียนเนี่ยมีสุนัขตัวเมียอยู่ด้วย

ไปกัดคนนู้นกัดคนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ มันไปติดหมาตัวเมียอยู่หน้าโรงเรียนนะ
ก็เลยไอ้นี่ไง
ก็เป็นปัญหาที่เจอกันอยู่เป็นประจำ ค่ะ
ก็ต้องฝากทางเทศบาลแล้วล่ะถ้าไม่มี
ที่จะเอาไปดูแลก็ต้องมาไล่จับทำหมันมันก่อน